คุณผู้ชมคะมาดูอีกหนึ่งเรื่องค่ะ

เพราะว่าเจ้าของเพจก็คือคุณพีช
เขามีการออกมาบอกว่าเปิดคอร์ส
สอนให้คนที่มีเลือดบวกมีเพศสัมพันธ์กัน

ทีนี้มีพยาบาลสาวเขาก็เอาแคปข้อความนี้ไปแชร์ต่อ
แล้วก็พูดเป็นลักษณะคำไม่สุภาพค่ะ
แบบว่าอ้าวถ้าเกิดว่าตัวพีชเองเนี่ย

จะมาสอนคนอื่นว่าไม่ต้องป้องกันได้ยังไง

แล้วมันก็เป็นเรื่องจะฟ้องร้องกัน

เพราะว่าทางคุณหมอที่เขาเป็นคุณหมอศูนย์วิจัยโรคเอด
มีออกมาบอกข้อมูลเรื่องนี้ด้วย
ว่าเอ๊ะสรุปแล้วคนที่เขามีเลือดบวก
จะมีเพศสัมพันธ์โดยไม่ใส่ถุงยางอนามัยได้ไหม
แต่ว่าวันนี้ไปดูผู้สื่อข่าวของเราก่อนค่ะ
ผู้สื่อข่าวของเราคุณจิรายุทธ์บุญชู
ได้มีโอกาสไปเจอกับคุณพีช
หรือว่านายถิติวัฒน์ศิระเศรษฐกร
เจ้าของเพจพีชคนเลือดบวกนี่แหละค่ะ

ว่าหลังจากที่โดนกระแสดราม่า
ถูกชาวโซเชียลโจมตีแบบหนักเหลือเกิน
แต่มีคนมาให้กำลังใจมากอยู่เหมือนกันค่ะ
เพราะว่าที่คุณพีชมีการโพสต์ไป
เปิดคอร์สสอนแบบมีเซ็กแบบปลอดภัย
แล้วก็เรียกเก็บเงินค่าคอร์สคนละห้าร้อยบาท
คือคุณพีชบอกว่าจะต้องการใช้ความผิดพลาด

แล้วก็มาบอกต่อกับคนที่เลือดบวก
ว่าจริงมันสามารถมีเพศสัมพันธ์กับคนอื่นได้นะ
ไม่ต้องใส่ถุงยางอนามัยแล้วจะไม่แพร่เชื้อด้วย
อันนี้คือที่คุณพีชบอกว่าเป็นความตั้งใจ

เพราะว่าจากการศึกษาทฤษฎี
ทฤษฎีนี้จริงถูกพูดถึงมาตั้งแต่ปี สองพัน
สวิตเซอร์แลนด์เขาเป็นประเทศแรกที่พูดถึงเรื่องนี้
แล้วมันเป็นทฤษฎีที่ผ่านการวิจัยทางการแพทย์มาแล้วด้วย

ต้องเป็นคนเลือดบวกแล้วกินยาต้านด้วยนะ
ก็คือไม่สามารถแพร่เชื้อต่อได้
แม้จะมีเพศสัมพันธ์แบบไม่ป้องกัน
แล้วตัวคุณพีชเองก็พิสูจน์มาแล้ว
ส่วนประเด็นที่พยาบาลมีการแคปข้อความ
แล้วมีแคปชั่นคือก็เขียนคำก็ไม่ค่อยสุภาพนักนะคะ
เขียนบอกว่าถ้าปลอดภัยจริงแล้วมึงจะติดโรคมาเหรอ
แล้วก็บอกว่าเนี่ยอีน่าโง่คิดด้วยค่ะ
เป็นคำหยาบอะค่ะ ซึ่งมีการแท็กแท็กเพจของพีทคนเลือดบวก
เรื่องนี้คุณพีชบอกกับผู้สื่อข่าวของเรานะคะ
ว่ามีการลงบันทึกประจำวันเอาไว้แล้ว
แล้วก็มีการตั้งทนายเตรียมจะฟ้องกลับพยาบาลคนนี้แล้ว
แล้วพีชเขาก็บอกว่าเนี่ยคุณเป็นพยาบาลวิชาชีพ
แต่ทำไมคุณไม่รู้ทฤษฎีนี้ล่ะ
ทฤษฎียูเท่ากับยูเนี่ยอยากให้พยาบาลคนนี้ไปศึกษาทฤษฎีนี้ก่อน
ก่อนที่จะมาโพสต์ด่าทอคนอื่นแบบนี้นะคะ

แต่ผมบอกว่าผมผิดพลาดแบบนี้และอย่าพลาดแบบผม
ก็แค่นั้นเองผมก็ไม่ได้บอกว่าผมเก่งหรือผมรู้อะไร
แต่ถ้าคุณมีวิธีการอื่นที่ดีกว่า
หรือคุณมั่นใจในตัวเองว่าคุณสามารถเอาตัวเองรอดได้
คุณก็ใช้ชีวิตของคุณไปสิครับคุณมาด่าผมทำไม

การที่เรารู้ว่าเราจบอะไรเหมือนเหมือนเหตุการณ์ที่ล่าสุดคือ
น้องพยาบาลก็สรุปแล้วว่าการเรียนพยาบาลวิชาชีพก็ไม่ได้ถูก
เพราะสุดท้ายแล้วน้องพยาบาลคือผิดในเรื่องทฤษฎี U เท่ากับ U เพราะน้องไม่รู้ใช่ไหมครับ เขามาเขามาเหมือนว่าเขามาโจมตี เขามาโจมตีเขายังคิดว่าคนเลือดบวกแบบพีชจะแพร่เชื้อให้คนอื่นได้ และเขากล่าวหาเราด้วย
คำมันรุนแรงว่าเรากำลังจะฆ่าคนทั้งที่เราไม่แพร่เชื้อแล้ว ฉะนั้นเนี่ย เรื่องวิชาชีพหรือวิธีการศึกษามันไม่สามารถที่จะเป็นเครื่องวัดได้ว่า

คือณตอนนี้คือเราเราเหมือนว่าเราจะตำหนิพยาบาลคนนั้นอยู่ว่าคุณไม่เข้าใจทฤษฎี U U เท่ากับ U เท่ากับ U ใช่ไม่รู้เขารู้ตัวหรือยัง
นะครับเออไม่รู้เขารู้ตัวหรือยัง
ทีนี้พอมันกลายเป็นประเด็นในโลกโซเชียล
คนก็มีมาต่อว่าคุณพีชเยอะเหมือนกันนั่นแหละ
แต่มีคุณหมอออกมาอธิบายถึงทฤษฎีของคุณพีชด้วยนะคะ
คือคุณหมอคนนี้คือแพทย์หญิงนิตยาพานุภาค
ที่ศูนย์วิจัยโรคเอดของสภากาชาติไทยค่ะ
แล้วก็ทานยาจนไปตรวจเลือดแล้วไม่เจอเชื้อ
สามารถจะไปมีเพศสัมพันธ์กับคนอื่นได้โดยไม่ต้องป้องกัน
แล้วจะไม่แพร่เชื้อเข้าสู่ผู้อื่นจริง
อันนี้คุณหมอบอกว่าทฤษฎีนี้มันมีจริง
แต่ตัวคุณหมอบอกว่าก็ไม่เห็นด้วยนะ
พีชไปบอกว่าคนเลือดบวกสามารถมีเพศสัมพันธ์ได้โดยไม่ต้องป้องกัน
เพราะคุณหมอบอกนะคะว่าถึงแม้ว่าจะไม่แพร่เชื้อให้กับคนอื่น
แต่มันก็จะมีพวกโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์โรคอื่นอีกค่ะ
อย่างพวกซิฟิลิสอย่างน้องในหนองในเทียม
มันมีโอกาสที่จะติดต่อทางเพศสัมพันธ์ได้ด้วย
แล้วที่สำคัญถ้าเกิดว่าคนเลือดบวกคนนั้นเนี่ยไม่ได้ทานยาแบบต่อเนื่อง

เขาสามารถที่จะใช้ชีวิตได้เหมือนคนไม่มีเชื้อ
ใช่ไหมคะชีวิตการงานชีวิตการเรียนชีวิตเพศสัมพันธ์
คนไม่มีเชื้อ ก็มีคนที่ใช้ถุงยางและไม่ใช้ถุงยางอนามัย
บริบทของแต่ละคนไม่เหมือนกัน
เราแนะนำเสมอแหละถุงยางอนามัยดีที่สุด
แต่ไปเสพซี จริงๆวันนี้เนี่ยช่วงเย็นคุณพีทเขาจะเปิดคอร์สสอนนะ
แต่ปรากฏว่าเขาก็มีการประกาศเลื่อนออกมาค่ะบอกว่าเลื่อนไปอย่างไม่มีกำหนด
มีคนมาลงเรียนเกินยี่สิบคนคือเกินโคต้านะคะ
ทีนี้คุณพีชเขาบอกว่าจะจัดงานวันไหนเมื่อไหร่ที่ไหนอย่างไร

ปล่อยให้คนเสพดราม่าไปให้เต็มที่ก่อน